ตอนนี้ความคืบหน้าที่สารรัฐธรรมนูลเป็นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเราอยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะคะ

รายงานสดจากศาลรัฐธรรมนูญศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ

เจ้าหน้าที่มีการมาแจ้งกับสื่อมวลชน
ที่มารอติดตามความเคลื่อนไหวที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะคะว่า
ภายหลังจากการประชุมของคณะตุลาการแล้ว

นั่นหมายถึงว่าเป็นการยืนยันนะคะว่าคำร้อง
ของสสพรรคฝ่ายค้านที่ยื่นให้ตรวจสอบให้วินิจฉัย
การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปี
ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น
น่าจะเข้าสู่ที่ประชุมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้ว
ซึ่งเราจะเห็นว่าทางด้านของสำนักงานสารรัฐธรรมนูญขณะนี้

มีการแจ้งกับทางสื่อมวลชน
หลังการประชุมนั้นจะมีการแถลง
แล้วก็จะให้สื่อเข้าไปบริเวณด้านในค่ะ
ซึ่งความเคลื่อนไหวจากสารรัฐธรรมนูล

วันนี้มีการประชุมของคณะตุลาการสารรัฐธรรมนูล
เป็นการประชุมตามวาระปกตินะคะ
เพื่อที่จะพิจารณาในหลายเรื่องด้วยกัน
ก็คือการนำคำร้องของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ที่เข้ายื่นชื่อต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร
ขอให้ศาลขอให้ส่งมาที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
วาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
สิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมหรือไม่
วันนี้จะนำเข้าสู่ที่ประชุมของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะ
เนื่องจากว่าประเด็นที่เป็นประเด็นที่สำคัญอยู่ในความสนใจของประชาชน
แล้วเป็นประเด็นที่อยู่ในอำนาจเขตของศาลที่สามารถที่จะวินิจฉัยได้ค่ะ
เวลาประมาณสิบนาฬิกาเจ้าหน้าที่สำนักงานสารรัฐธรรมนูล
ได้เปิดให้สื่อมวลชนแลกบัตรเพื่อแสดงตัวเข้าร่วมการแถลงข่าว
ภายหลังจากการประชุมของตุลาการศาล
แต่ยังไม่ระบุเวลาที่ชัดเจนนะคะว่าจะอนุญาตให้สื่อมวลชน
เข้าไปภายในบริเวณที่ทำการของศาลในช่วงเวลาใดแล้วก็จะแถลงข่าวในช่วงไหน
ส่วนการดูแลความเรียบร้อยบริเวณโดยรอบของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญวันนี้
ก็มีการวางมาตรการในการรักษาความปลอดภัยโดยรอบ

เพื่อที่จะแสดงเขตอำนาจของสำนักงานศาลที่ไม่อนุญาต
ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาบริเวณดังกล่าวได้
เหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมานะคะ
จากการสอบถามพลตำรวจตรีอัตภพลอนุสิทธิ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองบอกว่า
ตำรวจตั้งศูนย์ปฏิบัติการของสารรัฐธรรมนูล

ทำแบบนี้มาตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหาคมแล้วค่ะ

เข้ายื่นเรื่องต่อประธานรัฐสภา
เพื่อที่จะตรวจตราเข้มงวดบริเวณจุดเข้าออก
จุดคัดกรองของสารรัฐธรรมนูล
แล้วก็ตรวจบุคคลหากไม่เกี่ยวข้อง
ก็จะไม่อนุญาตให้เข้าในพื้นที่นะคะ
แล้วก็มีการเพิ่มวงรอบของการตรวจสอบให้เข้มข้นขึ้นด้วย
โดยบริเวณด้านหน้าของสารรัฐธรรมนูล
มีเจ้าหน้าที่นำแผงเหล็กมาปิดกั้นสามชั้น
ตั้งแต่ทางขึ้นบันไดของสารรัฐธรรมนูล
แล้วก็นำป้ายข้อความเขตอำนาจศาลมาติดประกาศ
แจ้งเตือนบริเวณของแผงเหล็กนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการปล่อยแถวกำลังตำรวจกระจายดูแลความเรียบร้อย
แต่เช้าวันนี้อาจจะไม่เห็นตำรวจมากนักนะคะบอกว่าอยู่ในที่ตั้งทั้งหมดค่ะ
จนถึงขณะนี้นะคะในส่วนของบริเวณโดยรอบของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ
เราตรวจสอบไม่พบความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่จะมาชุมนุมหรือว่ามีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แต่อย่างใดนะคะ

ทางด้านของเจ้านิสาสก็มีการออกมาดูความเรียบร้อยของสื่อมวลชน

ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ยังประชุมไม่แล้วเสร็จค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวจากสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
วิมลวรรณธรรมภักดีรายงานค่ะ
ครับ ขอบคุณฮะ ในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ยังคงนัดหมาย ขอบคุณค่ะ
แล้วจะไปปักหลักกันที่ธรรมเนียบรัฐบาล
นะฮะก็นัดกัน สิบสี่นาฬิกานี้ด้วยนะครับ